เปิดร้านขายวัสดุก่อสร้าง
จนตอนนี้ประสบความสำเร็จ
รวยแล้วรวยอีกได้แล้วก็ได้อีกเพราะใช้เงินเป็น
ไง เอาไปลงทุนต่อยอดทำธุรกิจกัน

คุณผู้ชมดูไว้เผื่อวันที่สิบหกนี้เป็นคุณผู้ชมเองให้คิดก่อน
เอาไปทำอะไรดีนะฮะบางคนใช้หนี้
บางคนต่อยอดทำธุรกิจซื้อที่ซื้อนาซื้อบ้านอะไรก็ว่ากันไป
แต่ว่าสองคนนี้เขาเอาไปต่อยอดจนสำเร็จนะฮะ
เราไปถามคุณชื่อว่าเจ๊โอ
ชื่อจริงนางสาวธนพรมูลเมืองชัย
อายุสามสิบสามปีนะตอนนี้ก็กลายเป็นเจ๊
เจ้าของร้านจำหน่ายวัสดุก่อสร้างในพื้นที่บ้านกุฎจิก
ตำบลหนองว่าอำเภอกุมภาวะปีที่อุดรธานี
เขาบอกว่าเธอกับสามีเนี่ยสามีคือนายยมนามูลเรืองชัย
เจ๊โอกับเฮียโต้งเนี่ยเคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเมื่อสี่ปีก่อน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วไม่ใช่แค่รางวัลที่หนึ่งนะฮะมีทั้งข้างเคียงครับ
ท้ายสองตัวเลขท้ายสามตัวเบ็ดเสร็จเดี๋ยวได้เงินเข้ากระเป๋าไปหกล้านกว่าบาทนะฮะก็เลยทำยังไงดีคุยกันสองผัวเมีย
เอาเงินมาต่อยอดทำธุรกิจเปิดร้านจำหน่ายวัสดุก่อสร้างซะเลย
แล้วก็เปิดลานมันรับซื้อมันสัมปะหลังในพื้นที่
สร้างครอบครัวตั้งแต่นั้นมาสี่ปีมาถึงวันนี้เขาบอกว่ามันมั่นคงมาก
แล้วก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากเพราะว่าสามารถต่อยอดได้กับเงินที่ได้มานะฮะ
แล้วบอกด้วยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาสองคนทั้งเจ๊โอกับเฮียโต้งศรัทธาที่สุดก็คือ
สารพระภูมิของร้านนะฮะถ้าบนบานสารเก่าขอสิ่งใดมักจะได้ทุกอย่างเลย
ที่ผ่านมาโชคดีตลอดที่สำคัญย้ำแบบนี้ถูกลอตเตอรี่เกือบทุกงวด
ปีก่อนได้รางวัลที่หนึ่งหลังจากตั้งศาลนี้ถูกเกือบทุกงวด
เขาเรียกว่าบุญภาวาสนาส่งแข่งอะไรแข่งได้แข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งกันไม่ได้
แต่ว่าถ้าเจ๊บอกแบบนี้เดี๋ยวคนก็จะไปเยี่ยมนะแล้วเพื่อนจะไปเยี่ยมเยอะนะ
ทีนี้ไม่ใช่ลูกค้าไปนะคนจะไปขอสารทีนี้เออ
นี่ศาลพระภูมินะอยากไปจังเลยอะ แต่ก่อนที่จะเล่าเนี่ยขอทวงไอ้ไข่ก่อนได้ไหม ครับ ฮะ
ส่าห์ไปถึงวัดเจดีที่นครศรีธรรมราชที่ศรีชนนะไปขอต้นตำรับเลยยังไม่ได้
แต่สาวคนนี้ค่ะขอไอ้ไข่ที่วัดสาลาลีที่นนทบุรีได้แล้วอะปุ๊บปั๊บรับโชคถูกรางวัลที่หนึ่งรับไปสิบสองล้าน
เธอชื่อนางสาวปัธมาอยู่สุขอาบอายุสี่สิบเอ็ดปีนะคะมีอาชีพเป็นเซลล์ขายรถยนต์
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดที่ผ่านมาแล้วก็ไปร่วมงานกระถิ่นด้วยที่วัดสาลาลีเนี่ย
เขามีงานทอดกระถิ่นหลังออกพรรษาก็มีทอดกระถิ่นถูกไหม ครับ
คุณค่ะคนก็ไปพูดคุยกับเธอเยอะนะว่าเอ๊ะทำไมหาเลขมาจากไหน
ขอยังไงบอกหน่อยสิได้แต่ใดมาวิธีการขอขอยังไงนะคะ
อยากรู้ไหมอยากรู้เดี๋ยวจัดให้ค่ะ
คุณปัธมาเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้แวะมาทำบุญและบนบานสารกล่าว
ขอพรกับไอ้ไข่ตอนแรกขอเรื่องงาน
เอาล่ะพอขอเรื่องงานเสร็จไหนก็ไหนแล้วนะ
พอขอเรื่องงานเสร็จปุ๊บเดินออกมามาซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคที่แผงฝั่งตรงข้าม
พอตอนเย็นเท่านั้นแหละค่ะคุณค่ะ
ผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่

นั่นแหละถูกรางวัลค่ะสิบสองล้านตอนแรกนะ

เราถามต่อเงินที่ได้จะเอาไปทำอะไร

การไม่มีหนี้ดีที่สุดฮะ ค่ะ
แล้วเงินที่เหลือเนี่ยก็จะแบ่งให้ครอบครัวทั้งซื้อบ้านซื้อรถใหม่แล้วก็บอกอีกด้วยนะคะว่าตัวเขาเองเนี่ยศรัทธาไอ้ไข่ที่วัดนี้เป็นอย่างมากอันนี้ไงต้องเริ่มจากความศรัทธาก่อน
ฉันศรัทธามากนะคะไอ้ไข่อย่าลืมนะคะให้ดิฉันด้วยก่อนที่จะถูกรางวัลก็ฝันเห็นไอ้ไข่มาบอกว่าอยากได้ของเล่นเป็นชุดกัปตันอเมริกา

ไปนะวัดวัดสารลีเนอะนนทบุรีอ้าวเดี๋ยวไปกัน
เอาปิดท้ายกันที่บรรยากาศการแก้บนของนักธุรกิจชื่อดังคนนี้ นายนฤทัศน์เจริญเศรษฐศิลป์เจ้าของเชียงเชียงใหม่ซูอควาเรียม นะครับนำเครื่องเส้นไหว้พร้อมกับจ้างนางรำมารำแก้บนถวายพระพิฆเนศที่ศาลพระพิฆเนศบริเวณขนส่งอาเขตจังหวัดเชียงใหม่เมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้ นครับายนฤทัศน์เนี่ยเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้นะมาบนบานขอให้รอดพ้นจากวิกฤต
โควิด สิบเก้า ที่เป็นต้นเหตุนะครับทำให้ธุรกิจชะงักเกือบแล้ว เกือบจะต้องปิดกิจการแล้ว เนื่องจากขาดทุนสะสมกว่า สองร้อย ล้านบาทนะครับ
ล่าสุดครับเรียกได้ว่ามีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับเขาจริงๆเมื่อองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือดูแล
ทั้งค่าไฟค่าอาหารปลากว่า สี่หมื่น ตัวค่าบุคลากรกว่าหนึ่งร้อยชีวิตและค่าดูแลระบบต่างๆ
ส่งผลให้เขาสามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ครับเขาบอกว่าเขาดีใจมากก็เลยรีบมาแก้บน
นอกจากนี้นะครับนายนฤทัศน์เนี่ยยังกว้านซื้อลอตเตอรี่จากพ่อค้าแม่ค้าในละแวกนั้นโดยเลือกเลขท้ายสองตัว
เขามั่นใจว่าจะให้โชคงวดนี้แน่นอนนะครับ ไม่บอกตรงๆแล้วกันบอกอ้อมๆแบบพี่เขาบอกมาก็คือกระซิบนิดนึงว่าเป็นตัวเลขที่อยู่ระหว่างเลขห้ากับเลขเจ็ด ฮะ ไม่รู้เลยค่ะ เลข แหมก็ ไม่ค่อย จะอ้อม อ่า
แล้วและอีกตัวนะปุ้ย อีกตัวหนึ่งเนี่ยถ้ามันกลับหัวกลับหางมันเหมือนเลขเดียวกันได้นะ วิเคราะห์คิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองนะครับ เออ ค่ะ เออ ค่ะ